ดูความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่พักพลังประชารัฐ
จัดโปรแกรมจะให้ไปช่วยปราศัยช่วยหาเสียง
ที่แรกเนี่ยคือวางเอาไว้ที่นครราชศรีมาบ้านเกิดของบิ๊กตู่ด้วย
มีนาคมนี้พลเอกประยุทธ์จะว่าอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ตากับใจผมคนละเรื่องผมยังแข็งแรงทุกอย่างนะ ถ้าดูผลการตรวจ
ไม่มีท้อแท้ก็หลายคนก็จ้องเป็นตาเป็นมันเนี่ยเอาละเตรียมขึ้นเขียงแล้วล่ะต่อ

รอฟ้องไปเลยผมก็ต้องปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้ดีนะครับ
จะทำอะไรได้บ้างนะเห็นใจผมเถอะ อย่าเอาเป็นเอาตายกับผมนักเลย อันนี้ท่าน
เรื่องตา ใช่ค่ะบอกว่าตากับใจคนละส่วนกันค่ะนักข่าวถามว่าตาที่ไปผ่าตัดเป็นยังไงบ้าง ส่วนเรื่องลงพื้นที่เนี่ยบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะ
ว่าจะไปช่วยเขาปราศัยหาเสียงอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่มีรายงานล่าสุด ว่าแกนนำพักพลังประชารัฐประเมินสถานการณ์แล้วนะครับ
ว่าถ้าให้พลเอกประยุทธ์ไปช่วยปราศัยหาเสียงจะได้ไม่คุ้มเสีย
จะเป็นเป้าถูกโจมตีอย่างหนักก็เลยจะปรับกลยุทธ์ให้พลเอกประยุทธ์
เปลี่ยนเป็นแบบลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างไม่เป็นทางการแทน

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวของพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
ซึ่งต้องรอฟังผลตัดสินคดียุบพักเจ็ดมีนาคมนี้ตอนบ่ายสาม
วันนี้นางสาวชยิกาวงนภาจันทร์นายทะเบียนของพัก ได้โพสต์ภาพ
ขณะเดินทางไปสักการะสารเจ้าพ่อเขาสมิงจังหวัดตราด
ร่วมกับนายมิติติยภัยรัฐเลขาธิการพัก
ก็อาจจะเอาเลิกเอาใช้อะไรไว้ก่อนนะ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวที่วันนี้พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคอสช.
อบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความดำเนินคดี
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ในข้อหามินประมาทในนามส่วนตัว
หลังถูกพาดพิงเรื่องเครื่องหมายที่ติดอยู่บนเครื่องแบบทหารด้วยความไม่เหมาะสม
รวมถึงแจ้งความข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานด้วย
กรณีเมื่อวานนี้ไปไล่ทหารที่เขาไปเฝ้าสังเกตการณ์
ตอนที่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ลงพื้นที่ช่วยลูกพักหาเสียงที่ปราจีนบุรี เนี่ยฮะ
แล้วก็มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมาเนี่ย
ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าก็ไม่มีปัญหาที่ผบทบฟ้องนะครับ
ไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไรก็ปล่อยให้เขาว่าไปก่อน
หลังเลือกตั้งค่อยมาว่ากันและไม่จำเป็นต้องปรึกษาทีมกฎหมายอะไร
เพราะไม่อยากมีปัญหากับใครในช่วงเวลาหาเสียง